มาพร้อมข่าวที่ว่าจ๋ากินเด็กค่ะ
ดาราสาวคุณจ๋านัทถาวีรนุษย์
รับเลยว่ามีหนุ่มรุ่นน้องมาตามขายขนมจีบ
หอดแล้วหยอดอีกนะคะก็คือน้องเมฆจิรกิจนั่นเอง
คนนี้เพิ่งเล่นละครไม่กี่เรื่องเองนะคะก็

เขาก็เดินหน้าบอกว่าลุยจีบรุ่นพี่คนนี้แหละ
บอกว่าเอ่ยปากขายขนมจีบกับคุณจ๋าจริง
แต่ว่าคุณจ๋าเองเนี่ยยังไม่ได้ตกปากรับคำว่าเป็นสถานะแฟนนะ
เพราะว่าอยากเลือกคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตก่อน
แล้วก็ที่ผ่านมาไงเจ็บมาเยอะ
จุดผู้แฮปปี้เบิร์ตเดย์ก็เจ็บมาแล้ว

ใครจะเข้ามาก็ต้องพิจารณาหน่อยแล้วกันนะครับ
คุณจ๋าบอกว่าตอนนี้ที่ต่อแถว คิวยาวเหยียด
อย่างกับซื้อชานมไข่มุกตอนออกมาแรกนะครับ

ยังไม่มีคนไหนเข้าวินยังไม่มีคนไหนเป็นแชมป์

เดี๋ยวต้องมีการพิจารณากันอีกครั้ง
แล้วก็ต้องหาคนที่พร้อมจะเดินเคียงข้างกับเธอไป

ก็เลยเหมือนกับน้องคือรู้จักกันอยู่แล้วก็เขาก็บอกอย่างนั้นนะคะ นานแล้วค่ะนานแล้วหลายปีแล้วค่ะตัวจ๋า รู้จักกันมานานแล้ว
ยังพูดยืนยันมาตลอดว่าถ้าอยากจะเลือกใครสักคนหนึ่งตอนนี้คืออยากเป็นคนที่ถูกที่ที่ใช่
แล้วคืออยากจะแบบเดินหน้าไปยาว

จ๋าเคยเจอคนที่เข้ามาทั้งโตกว่าโตกว่าเยอะ

ทุกคนก็ปัญหาแตกต่างกันไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่จ๋าอยากจะบอกเขามากกว่า
คือจ๋าขอบคุณสำหรับความเป็นสุภาพบุรุษของเขาอะค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีที่แบบที่เขานึกถึงว่า

เขาออกมาแบบโปรเทคเราอะไรอย่างนี้
จ๋ารู้สึกดีแล้วขอบคุณตรงนั้นมากกว่า

แต่ว่าตัวจ๋าเองจ๋ายังยืนยันว่า
ปีนี้จ๋าขอทำตัวเองขอสร้างอนาคตตัวเอง
แล้วก็ที่ผ่านมาที่จ๋ามีความรัก

มันทำให้บางครั้งเรื่องที่จ๋าควรจะทำมันช้า
ก็เลยคิดว่าตอนนี้จ๋าขอเดินหน้าของตัวเอง
แล้วถ้าวันหนึ่งที่มีใครที่เข้ามา